ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูถือว่าเป็นข่าวที่อ่านแล้วสลดใจ
มีน้องหมาอยู่ถึงกว่าสี่สิบตัวที่จังหวัดเลยค่ะ
มันนั่งรอนอนรอเจ้าของมาให้อาหาร
แต่รอแล้วรอเล่าก็ไม่มาโดยที่ไม่รู้ว่าเจ้าของของมันคือเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
นี่ค่ะน้องหมาเยอะเลยสี่สิบตัวนะคะ
ก็รอคอยว่าจะมีคนมาให้อาหารเจ้าของของมันเนี่ยแหละค่ะ
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านสวนบ้านน้ำคู่อำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะคะ
หมาทั้งหมดเป็นของพันตรวจเอกศักระพีภัยเมืองอดีตผู้กำกับการสพเมืองเลย
และอดีตกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเลยอายุ แปดสิบสาม ปี
หลังจากท่านเกษียณอายุราชการก็ใช้ชีวิตที่บ้านสวนคนเดียวเลี้ยงสุนัขนะคะ
ทุกเช้าจะมาให้อาหารให้กับสุนัขที่เลี้ยงไว้
แต่เมื่อล้มป่วยและเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
น้องหมามันก็นั่งเฝ้าหาเจ้าของว่าเมื่อไหร่จะมาให้อาหาร
เกิดอาการเศร้าซึมขาดอาหารหิวโซกันนะคะ
นางสาวปณิดามีศรีแก้วชาวบ้านที่มาช่วยดูแลชั่วคราวบอกว่า
มารับเลี้ยงหน่อยเพราะว่าตอนนี้พวกมันไม่สดใสร่าเริงเหมือนก่อน
จะปล่อยทิ้งไว้ก็กลัวมันอดตายแล้วก็ยังมีภาระ
เลี้ยงเจ้าหมาเนี่ยเป็นค่าอาหารเดือนละ สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ
ถ้าใครสนใจอยากจะช่วยรับน้องไปเลี้ยงหรือว่าบริจาคอาหาร
ก็สอบถามไปที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ